เธออยากมีลักยิ้มแต่ลักยิ้มของเธอเป็นแบบใส่จิล

เหมือนกับช่างที่เขาเปิดร้านสักร้านเจาะค่ะ
แต่มันเกิดเหตุการณ์เพราะว่าช่างเจาะเนี่ย

ลวนลามผู้หญิงคนนี้ค่ะ

ไปจับอวัยวะเพศของช่างด้วยนะคะ
เหตุการณ์นี้ทำให้ผู้เสียหาย
อายุยี่สิบสี่ปีต้องไปแจ้งความที่

เขาเรียกว่าเจาะลักยิ้มด้วยจิล
ใช่ค่ะก็ไปที่ร้านในตลาดนัด
แถวถนนศรีนครินที่สวนหลวงเนี่ยแหละค่ะ

ช่างเขาก็ใส่หมุดที่แก้มให้ข้างละเม็ดหนึ่ง

มันต้องทิ้งระยะเวลาคุณผู้ชมเห็นรอยของเธอไหม
ต้องทิ้งไว้ หนึ่งถึงสอง เดือนถึงจะมาเอา จิวออกใช่ค่ะ

แต่ทีนี้พอตอนที่เอาหมุดออกเนี่ย
ช่วงนั้นเขามีเรื่องพรกรฉุกเฉินแล้วไง
ใช่ฮะ คือปิดร้านศักดิ์ร้านเจาะ
ช่างก็เลยนัดอะงั้นมาที่บ้านละกัน

เดี๋ยวจะเอาจิลออกให้ก็ต้องขึ้นไปทำชั้นบนของบ้าน

คือเขาต้องให้แบบฆ่าเชื้อเจลแอลกอฮอล์
คือจะต้องให้คนที่จะเอาจิลออกเนี่ย

หรือว่าจะอมอวัยวะเพศเขาก่อน
แต่ตอนพูดเขาไม่ได้พูดแบบนี้หรอกค่ะคุณผู้ชม

บ้านเขาประมาณบ่ายสองโมงครึ่ง

ค่ะ แล้วพอหนูขึ้นไปเขาก็เริ่มจับสะโพกอะค่ะ
แล้วก็อวัยวะเพศมาถูตรงลำตัวค่ะ

แล้วทีนี้เขาก็คุยเรื่องการฝั่งมุกค่ะ
แต่หนูไม่ได้จะสอบถามอะไรเขาเรื่องฝั่งมุกเลย

เปิดเฟสที่เขาทำรับฝั่งมุกให้หนูดู

หนูหนูไม่ได้ทำเขาก็เอามือค่ะมาล้วงที่นมหนู

บอกว่าหนูไม่ได้จะมาทำเจาะนม

แล้วสักพักนึงเขาก็ เอาอวัยวะเพศอะค่ะ
มาโชว์ให้หนูดูว่าเขาไม่ได้ทำ
แล้วเขาให้หนูอะค่ะจับอวัยวะเพศของเขาสองครั้งค่ะ

เขาเอามือหนูยื่นไปจับอะค่ะ

หนูก็โวยวายว่าหนูไม่ได้หนูจะมาถอดแก้ม

นี่ลูกเมียของช่างก็อยู่ข้างล่างด้วยซ้ำนะ
ใช่ค่ะยังกล้าทำกับลูกค้าแบบนี้นะฮะ
แล้วเธอก็บอกว่าหูแล้วลูกค้าคนก่อนที่เป็นผู้หญิง
ทำยังไงโดนลวนลามแบบนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้
ทีนี้ค่ะช่างเจาะคนนี้ก็เดินทางเข้าพบตำรวจแล้วนะคะ
ชื่อนายธนทัศน์การมหาอายุห้าสิบสองปี
คนนี้เหรอคะ นี่คือฉายาค่ะ ครับ
แล้วก็ยอมรับว่าผมก่อเหตุจริง
ขอยอมรับผิดแล้วก็ขอโทษผู้เสียหาย
จะใช้เงินให้ชดใช้เงินให้ สี่พัน บาท

แต่ก็บอกไปบอกในธนทัศน์ไปเนี่ย

กับลูกค้าคนอื่นห้ามเลยนะ